กลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจสายตรวจนะคะไปเจอกลุ่มเด็กแว้น
เขาแต่งรถแล้วก็พากันไปซิ่ง
หลังจากนั้นตำรวจตั้งด่านไว้นะคะแต่ว่ากลุ่มนี้เขาหลบหนี
หลังจากนั้นตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้
ตรวจค้นไปตามตัวเนี่ยเจอยาบ้าสิบเม็ดด้วยกันนะคะ
ฟังคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
เป็นไร ท่อดังครับผมกลัว นั่งลงนั่งลง
นี่เป็นกล้องซึ่งติดอยู่กับตัวตำรวจสายตรวจ

เนี่ยนะคะบันทึกภาพขณะเหตุการณ์ที่

กวดวัยรุ่นเป็นกลุ่มเลยนะ ขี่รถจักรยานยนต์แต่งซิ่ง ค่ะ
ท่อไอเสียส่งเสียงดังและไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
และกลุ่มนี้เขาหลบหนีการตรวจค้นนะคะวิ่งไปตามถนนสายสุขุม
วิทย์สายเก่ามุ่งหน้าถนนบางนาตราดขาเข้า
เจ้าหน้าที่ก็พยายามเร่งเครื่องติดตามไปอย่างใกล้ชิดนะคะ
เพราะว่ากลุ่มนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสายแว้นพยายามบิดหนีอย่างเต็มที่
ตำรวจก็บิดตามอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันสรุปแล้วจับกลุ่มตัวได้แบบนี้นะคะ
วัยรุ่นคนนี้ยอมหยุดรถช่วงหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเก้า ของถนนบางนาตราด
ในพื้นที่ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
สอบถามชื่อชื่อว่านายอดีศรขาวชูเกียรติยี่สิบปีอายุเขานะคะ
อ้างว่ากำลังจะขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อน
แต่ระหว่างทางไปเจอกับตำรวจที่ขี่รถหลบหนี
ที่ตั้งใจจะหลบหนีเพราะรถจักรยานยนต์ของเขาแต่งซิ่งเขา

กลัวว่าถ้าตำรวจเรียกแล้วเขาจอดถูกจับแน่นะคะ
แต่พอเรียกแล้วมีการตรวจค้น
จากเกี่ยวกับเรื่องของแต่งรถจักรยานยนต์

เพราะว่าค้นตามตัวไปเจอยาบ้าสิบเม็ดนะคะ

ตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุพันธ์ตำรวจเอกประเสริฐโตศักดิ์สิทธิ์
ผู้กำกับการสพบังปะกงกำชับ
ตำรวจสายตรวจกระจายกำลังออก
ตรวจพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะที่กลุ่มวัยรุ่น

แข่งรถจักรยานยนต์บ้างแข่งรถยนต์บ้าง
หากพบว่ามีการกระทำความผิด
ย้ำเลยนะตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้ทันทีนะคะ